หายไปตั้งแต่บ่ายโมงหายไปทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
ภรรยาเนี่ยโอ้โหระดมชาวบ้านกู้ภัยออกไปตามหาหาทั้งคืนก็หาไม่เจอ
ไปถามพระพระบอกว่าโอ๊ย
ผีบังตาเดี๋ยวก็กลับมาเอง

ผู้ชายที่หายไปนะคะชื่อนายพนมผงศรีนวล
คนนี้อายุห้าสิบหกปีเป็นชาวบ้านบ้านโนนทันนะคะ
เนี่ยคนที่เขาหากันทั้งหมู่บ้านหากันไม่เจอ

ไปคุยกับนางรัชนีภรรยาก็บอกว่า
สามีบอกว่าจะไปปรับที่นาท้ายหมู่บ้าน
บ่ายโมงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
แล้วหายไปเลยมืดค่ำไม่กลับบ้าน
ออกไปตามที่นาก็เจอแต่รถยนต์กับมือถือ

เรียกเท่าไหร่ตะโกนเรียกชื่อก็ไม่เจอ

ยังไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยลองตามหาดูก่อนไหม
ก็ไปแจ้งกู่ภัยชาวบ้านให้ช่วยกันค้นหาที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน

จนกระทั่งฝนตกก็ไม่เจอตัว
ทั้งตะโกนทั้งเดินหาทุกอย่าง
เช้าเมื่อวานนี้ค่ะไปหาหลวงพ่อที่วัดป่าโนนสมบูรณ
ท่านบอกว่าโอ๊ยคนดีไม่เป็นอะไรหรอก

ผีมันบังตาน่ะคงไปทำอะไรที่ ผิดที่กับเจ้าที่เจ้าทางเอาไว้
พอไปหาพระเสร็จกลับมาถึงบ้านเอ้าสามีอยู่บ้านแล้ว

นายพนมเนี่ยภรรยาก็ถามบอกเอาตกลงไปไหนมาล่ะ

เขาบอกว่าก็วันนั้นน่ะบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย

จอดรถไว้ก็ตักดินตามคันนาปรับทุ่งนาตามปกติ
ไปได้สักครึ่งชั่วโมงไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
เหมือนมีคนดึงไปตรงเถียงนาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นกระท่อมนาของใคร

เห็นชาวบ้านตะโกนตามหาตัวเองแต่ไม่ได้ยินเสียงว่าเขาตะโกนพูดอะไรกัน
แต่ตัวเขาเนี่ยพยายามจะส่งเสียงเรียกชาวบ้านแล้วว่าอยู่นี่อยู่นี่
แต่ไม่มีแรงจะพูดก็เลยนอนที่เถียงนานนั้นทั้งคืนเลยค่ะ
รุ่งเช้าของยี่สิบเก้าเมษายนเห็นชาวบ้านขี่รถผ่าน

พอนึกย้อนไปก็บอกว่าเออเถียงนาตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นของญาติ
แต่ไม่ค่อยได้ไปเพราะมันไกลจากที่นาของตัวเองค่ะ
นี่ค่ะฝั่งภรรยาเอ่ยชาวบ้านเอ่ยเขาบอกว่าโอ้
สงสัยต้องมีผีบังอะไรอย่างที่หลวงพ่อว่าแน่เลย
อาจจะเป็นจากการปรับที่นาโดยไม่บอกเจ้าที่ก่อนหรือเปล่า
เจ้าที่ก็เลยไม่พอใจแล้วก็ชาวบ้านเองเขาก็บอกนะคะว่า
แถวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าหนองแหลแล้วก็มีดอนปู่ตาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก มีเครื่องเสือว่ามีแนวผ้ามา จ้ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่เห็นโตเลยจ้ะ ไปเบิ่งหม้อบ้าน อืม อืม
สมบูรณ์จ้ะ เป็นพระ แล้วว่า คนนี้บ่ตายดอก จ้ะ บ่ตาย จังไดก็บ่ตายยังอยู่ มันก็บอกว่า เดี๋ยวมันสิมาดอก เดี๋ยวสิมาประมาณบ่เกินเที่ยงเด้อว่าซั่น เป็นพระบ่ ระวังเลย
บ่ต้องไปหาอีกว่าซั่นเดี๋ยวปู่สิเฮ็ดให้เพิ่นมาว่าซั่นจ้ะเพิ่นสวดให้ จ้ะแต่มาฮอดบ้านก็เห็นตั้งแต่กอดกันซุ่มแซวอยู่นี่จ้ะ ครับ
มื้อเช้า เรื่องเรื่องผีบังยังไงบ่ จ้ะ มันมันก็
มันก็ลบหลู่บ่ได้หรอกครับ เชื่อแน่อยู่ล่ะของหมู่นี้ อาจสิมีอยู่ เพราะว่าเพราะว่าเราเราเรา
เราก็คันไทบ้านไปหาเราก็บ่เอิ้นใส่จังซี่แม่นบ่ มันคือว่า ผม
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ที่แต่ว่ายังมื้อแลง
ว่าเพิ่นเห็นน้องสาวผมนี่ขี่รถไกลอยู่ แต่ว่าเอิ้นใส่บ่ได้
เห็นอยู่เห็นอยู่แล้วก็เอื้อนใส่ก็บ่ได้ นี่ค่ะก็หลังจากที่พอกลับมาถึงบ้านแล้ว
เนี่ยนะคะครับนายพนมก็ได้รับการผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญด้วย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวต่อไปนี้นะถ้าจะไปปรับพื้นที่ก็จะขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือว่าขอเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นก่อนจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
มองไม่เห็นนะฮะ เขาบอกมองไม่เห็นจริงๆไม่ได้ยินเสียงเรียกตะโกนก็ไม่ได้ ครับ